คุณผู้ชมฮะจากกรณีที่มีคนไปกราบไหว้
แล้วเรียกว่าพระตีมุรติที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวานนี้

กลายเป็นว่าผู้เชี่ยวชาญสายมู

บอกว่าพระที่ท่านไปกราบไหว้เทพที่ท่านไปกราบไหว้ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย

ตอนนี้เลยนะในโซเชียลเนี่ยกระหน่ำเรื่องนี้ร้อนมากเลยนะคะ
ใครที่ออกมาบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ชี้แจงเรื่องนี้นะครับ
โดยหมอกายนะฮะได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กถึงประเด็นดังกล่าวนี้นะครับ
โดยระบุว่าเห็นภาพคนไปบวงสวงพระตีมุรติมากมาย
เลยอยากมาเล่าอย่างแรกแฮชแท็กนี่ไม่ใช่พระตีมุรติ
แต่คือพระสธาศิวะเรื่องนี้เราควรจบได้แล้วครับ
ปราศทุกสายนักเทววิทยาทุกท่านสรุปตรงกันมานานมากแล้วครับว่า
นี่คือพระสธาศิวะ และในทางเทวศาสตร์
ก็ไม่มีใครไปขอพรความรักกับพระติมุรติด้วย
หรือว่าไปขอพรความรักกับพระสธาศิวะด้วย
เพราะไม่ตรงกับเทวานุภาพของท่านซะทีเดียว
ถามว่าขอได้ไหมก็ไม่ผิดหรอกครับ
แต่ไปเรียกท่านเป็นพระตรีซึ่งท่านนั้นไม่ใช่พระตรีมุรติ
อกจากนี้พบว่าเทวรูปนั้นมีความไม่สมบูรณ์ขาดเทพอาวุธด้วย
แต่เนื่องจากเทวรูปไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ต้น
เรียกพระนามก็ผิดลักษณะทางเทววิทยาก็ผิด
แล้วก็ไม่รู้ว่าสถาปนาอย่างไรเท วรูปก็จะแผ่พลังงานได้ไม่เต็มที่ครับ อืม ใช่
อย่างไรก็ตามถ้าอยากจะขอพรเรื่องความรัก
ระบุตามตำราเทววิทยาต้องไหว้พระลักษมี
นารายหรือพระกิจสนะพระแม่ราธา
ที่วัดวิศนุและวัดเทพมนเทียน

ก็จะมีเทวาลัยพระลักษมีที่เกษรพลาซ่า
หรือจะไหว้พระลักษมีที่เซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้นะครับ

ทีนี้เพจเจ้าหญิงสายมูค่ะก็แนะนำ
ว่าให้ไปไหว้องค์พระตีมุรติเนี่ย
ที่สร้างตามเทวลักษณะตามตำนานเนี่ยนะคะ
จริงขนาดแท้อยู่ที่ตึกเอ็มพายทาวเวอร์

แล้วการสักการะเนี่ยห้ามถวายอะไรที่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์กับไข่
ต้องถวายดอกกุหลาบขอความรักอันนี้ก็ทำได้เหมือนกัน

ซึ่งสักการะได้ทุกวันไม่ได้ต้องเน้นเลิกเน้นยาม
ผลลัพธ์การขอพรเนี่ยเขาบอกว่า
ขึ้นอยู่กับบุญเก่ากรรมเก่าด้วย
คือเขาให้ดูง่ายสมมุติสององค์นี้นะคุณ

องค์นี้พระตรีมูรติเนี่ยจะมีสามเสียน

ที่เรียกว่าพระสธาศิวะหรือว่าพระศิวะห้าเสียน
ปางปัญจมุขีเพราะมีห้าเสียน
คือถ้าดูใกล้นะฮะก็จะเห็นว่าท่านมีห้าเสียน
ดังนั้นจึงเป็นพระศิวะห้าเสียนหรือพระสธาศิวะ
รวมถึงมีสัญลักษณ์ด้วยนะก็คือเป็นจันเซี่ยว

เออนะฮะในโลกโซเชียลนะ
พอรับรู้โพสต์การอธิบายของบรรดาสายหมู่
โลกโซเชียลก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันอย่างมาก
เพราะว่านี่คือการเข้าใจผิดกันมาตลอดหรืออย่างไรนี่
ถ้าเป็นพระศิวะที่เซ็นทรัลเวิร์

เพราะมาหาว่าท่านเป็นพระตีมุรติ
อกจากจะโดนเข้าใจผิดว่าเป็นพระตีมุรติแล้ว
คนยังต่อคิวรุมขอเรื่องความรักอีก
สวดขอก็ไม่ถูกองค์
แล้วก็ยังมารีวิวว่าขอแล้วทำไมความรักไม่สมหวัง
แต่หมอช้างก็บอกว่าถ้าจะไหว้ก็ไหว้ด้วยใจ
ใช่แล้วหมอช้างบอกว่าคือถ้าเกิดขออะไร
คือต้องอยู่ที่เราทำดีหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าทำดีพรก็จะสำริดผลนั่นเอง
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลต่างอยู่
แล้วเดี๋ยวจะมาขอชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้